คุณผู้ชมมีหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเป็นเซียนไก่ชนชื่อดังนะคะ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีถูกกระหน่ำยิงเสียชีวิตค่ะ
โต๊ะสนุกเกอร์ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยหลายคนรู้จักกัน
เพราะว่าเขาเป็นอดีตนักมวยดังมีฉายาว่าพรเสน่สิทธิ์มนชัยค่ะ
ไปก่อเหตุกันที่โต๊ะสนุกอะนะคะแล้วซึ่งวิธีการคือเดินเข้าไปดื้อเลย
แล้วก็กระหน่ำยิงแล้วคนตายเนี่ยถูกยิงจังหวะที่กำลังคลานหลบหนีอยู่ใต้โต๊ะ
ล่าสุดตำรวจเนี่ยออกหมายจับไปแล้วนะคะแล้วผู้ต้องหาเองก็ยังไม่ได้มามอบตัวด้วย
ไปดูคลิปกันก่อนเพราะว่าก่อนที่ผู้ตายจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
เขามีการไลฟ์เอาไว้แค่ห้านาทีก่อนที่จะเกิดเหตุเลยค่ะ
ผู้ตายชื่อนายสว่างเจริญมากนะคะเป็นเซียนไก่ชนชื่อดังในพื้นที่อำเภอธามกา
ก็ดูเป็นเรื่องราวปกติไม่ได้ดูว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นเลย
แต่คลิปนี้กลายเป็นคลิปสุดท้ายในชีวิตของเขา
ผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อสีแดงนะฮะ ถ้า ค่ะ

จะเห็นว่าเขาเนี่ยเดินมาวางกล้อง
แล้วก็ถ่ายแบบเซลฟี่เอาไว้ ตั้งกล้องเอาไว้ ตั้งกล้องเอาไว้
แล้วเขาก็ไปล้อมวงเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อน
ใช่เหมือนถ่ายเป็นบรรยากาศนะคะเล่นกับเพื่อนไว้
จนกระทั่งให้หลังจากการไลฟ์ไปห้านาทีค่ะ
นายนพสิทธิ์จีนใจเย็นวัยสามสิบแปดปี
อดีตนักมวยชื่อดัง ที่มีฉายาว่าพรเสน่สิทธิ์มนชัยเนี่ย
ก็เดินเข้ามาแล้วกระหน่ำยิงใส่เขาสี่นัดจนเขาบาด
เจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมการรักษ์ค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนายสว่างถูกยิงตอนคลานหลบหนีนะคะ
เข้าสะโพกซ้าย หนึ่งนัดกระสุนฝังที่ หัวใจวิ่งหนึ่งวิ่ง
เข้าราวนมด้านซ้ายสองนัด
แขนสองข้างมีบาดแผลถูกเศษกระสุนด้วย
ซองปืนอีกหนึ่งซองไปฝากไว้ที่เพื่อน
แล้วเพื่อนก็เอาไปมอบให้กับตำรวจนะคะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่า นายสว่างเนี่ย
ไลฟ์อย่างที่เห็นว่าตั้งกล้องไลฟ์เสร็จปุ๊บพอ
ปิดไลฟ์ไปได้ห้านาทีเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้
นพสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วก็พูดหนึ่งคำบอก
พี่ผมขอโทษแล้วยกมือไหว้พร้อมปืนในมือแล้วยิงเลย
สำหรับชนวนเหตุเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเห็นบอกว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งกัน
ในเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะคะ คือไม่ไม่ได้ตั้งตัวเราจะห้ามก็ไม่
ทันแล้วเพราะเขาเด้ปืนมาแล้วเนี่ย เด้ปืนมาลั่นแล้วเนี่ย แต่เขาก็เขาจะลั่นไกเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษพี่ผมขอโทษครับ ปังมา แสดงว่าคำพูดน่าจะรุนแรงถึงขั้นต้องตามมายิง พี่คิดยังไง ไม่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับไอตอนนั้นเขาเขาทะเลาะอะไรกันยังไงเราไม่รู้ แต่จริงๆแล้วเขาก็ คนสนิทกันนะไม่

แต่ที่ว่าถึงไม้ลงไม้ลงมือกันไม่มีมาก่อน

เข้าไปคุยโทรศัพท์อะไรกันข้างนอกเราไม่รู้
เราไปคุยกับนางสาวพัชรีรุ่งเรืองนะคะ

แล้วของมันมาส่งในวันที่๒๗
หน้ากล่องพัสดุเป็นชื่อสามีเธอก็คือนายสว่าง
แต่เบอร์กลายเป็นเบอร์ภรรยาของคนก่อเหตุนายนพสิทธิ์
ภรรยาคนก่อเหตุก็เลยโทรมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจ่าหน้าเป็นชื่อนึง
แต่เบอร์เป็นเบอร์เขาเขากลัวว่ามันจะเป็นของที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
ซึ่งตัวของนางสาวพัชรีภรรยาผู้ตายเองก็บอกว่าเธอไม่รู้
แต่เธอก็แจ้งแก้ไขที่บริษัทส่งพัสดุให้แล้ว
ทีนี้ปรากฏว่านายสว่างสั่งของเพิ่มก็มาส่งที่เบอร์เดิมอีกอะค่ะ

ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนายนพสิทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
ถามหาสามีเธอเธอก็บอกว่าแทงสนุกอยู่กับเพื่อนสนิท
แล้วเธอก็ขับรถออกจากบ้านได้ไม่กี่นาที

วนรถกลับมาดูก็ปรากฏว่าสามีเธอเนี่ยถูกยิงไปแล้วเรียบร้อย

เพราะที่ผ่านมาสองคนนี้ไม่เคยเห็นทะเลาะกันเลย
คนที่ทะเลาะกันจริงเป็นตัวเธอกับแฟนของคนก่อเหตุต่างหาก
ส่วนถ้าผู้ก่อเหตุจะไม่พอใจเธอบ้างมันก็มีแหละ

ก็เลยไม่รู้ว่าสามีเธอถูกยิงเพราะอะไรกันแน่

คนที่ให้ปากคำกับตำรวจเขาบอกว่า
เขาเข้ามาเข้าเข้าประตูโต๊ะมาแล้วก็ ยกมือ
บอกแฟนหนูว่าพี่ผมขอโทษ

หนูตัวหนูเองเป็นคนบีบแต่ให้ แม่ยายเขากับเมียเขา

หนูยังเป็นหลังจากบีบแต่หมาหนูยังคุยกับเขาอยู่เลยค่ะ

ก็คือยังคุยอยู่ว่าเออเนี่ย
ไม่ได้บีบแต่ให้นักมวยนะเขาเป็นนักมวยค่ะ

หนูไม่ได้บีบแต่ให้นักมวยนะพี่เน่
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับแม่ยายของนายนพสิทธิ์นะคะ

ก็เห็นว่าลูกเขยนายนพิสิทธิ์เนี่ยมีปากเสียงกับภรรยานายสว่าง

เพราะว่าหกโมงเย็นรถของบ้านนายสว่างขับมาผ่านหน้าบ้าน
แล้วก็บีบแตรลากเสียงยาวแบบปีนยาว

นายนพสิทธิ์เนี่ยโกรธนายสว่างมาก
ที่มีการพูดจาประชดประชันกันเรื่องชวนเล่นพนันไฮโล
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือมันจะเกิดจากความแค้นสะสมที่เหมือน
โดนประชดประชันอะไรตอนนั้นหรือเปล่า ครับ
บอกว่าเปิดประตูเข้าไปพี่หว่างเขาบอกว่าไง
มึงจะเล่นไหมครัวหรือไงอะไรประมาณเนี้ยต่อหน้าคนเยอะเยอะอะ
แล้วก็แล้วผู้ชายที่เล่นในนั้นก็ย้อนถามไปว่า
แม่ครัวมีใครก็มีแม่ยายมึงกับพ่อเมียพ่อตามึง
ท่าเรืออำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แม่บอกว่าเสียใจมากอยากให้จับคนร้ายให้ได้แล้วดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่านายสว่างเป็นลูกชายคนเดียวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ยังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวมีภรรยาอีก
แล้วก็มีลูกนะแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเขามีภรรยาสามคนนะ
แล้วมีลูกอีกห้าคนนะครับ เราสังเกตเห็นทูบเมื่อสักครู่ครับ
เมื่ออ่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ ที่กระถางทูบเนี่ย ที่ไหว้ศพเนี่ย ค่ะ อ่า
ดอกทำไมปักกลับหัวก็ถามแม่ของผู้ตาย
แม่ของนายสว่างที่กระถางทูบนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
นี่ครับ ตรงนี้นะ ซึ่ง แม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาปักธูปกลับหัวเพราะอะไร เห็น ชัดๆเลย
แต่น้าของผู้ตายบอกว่าเป็นเพื่อนของนายสว่างที่มาไหว้ศพ
แล้วก็คงอยากจะทำให้วิญญาณเนี่ยตามเอาคืนผู้ก่อเหตุ
อาฆาตผู้ก่อเหตุให้กรรมตามสนองให้ตำรวจจับผู้ต้องหาให้ได้โดยเร็ว

แม่ไม่สบายเขาก็ให้ตังค์หาหมอ เวลามีงานบวชหรือจะเป็นงานศพญาติตาย
เขาก็ให้แม่ไปห้าม ไปทำบุญ
คนที่จุดที่ พวกจุดนี้จะ ให้ย้อนกลับไปหาคนทำหรือเปล่า
กันหรือเปล่าอย่างเงี้ยป้าคิดอย่างนี้นะ
แล้วความความคิดของป้าอย่างนี้นะ ไม่เคยเห็นป้าไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นตั้งอายุปุ่นนี้แล้วยังเพิ่งจะเห็นนี่แหละ
ภูมิกับการสพธามกาบอกว่านายนพสิทธิ์ผู้ต้องหา
มีประวัติยิงคนตายมาแล้วนะครับ ค่ะ
ส่วนคดีนี้ก็มาก่อเหตุอีกนะครับตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มามอบตัว
วันนี้ก็ต้อง ดำเนินการกันต่อไปในการไล่จับ
แล้วถ้าเจอไม่ยอมตัวก็ต้องใช้ยุทธวิธีอะไรต่างก็ว่ากันไป
แต่ตอนนี้อยากให้ออกมามอบตัวให้เร็วที่สุดเพราะว่าสารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะ